สามสิบเจ็ดนาทีช่วงนี้เนี่ยเราจะมาดูนี่เลยฮะเรื่องของ จ่าทหารโหดหรือว่าจ่าติ๊กนั่นเอง ค่ะ
ครับ ก่อเหตุฆ่าครูกศนก็คือครูหนิงครับ
ค่ะ ฆ่าแล้วก็ถ่วงน้ำแล้วก็พยายามพยายามจะอำพรางซ่อนเร้นศพ
ตัดต้นกล้วยเอามาวางไว้ให้มันลอยไม่ให้ศพมันลอยขึ้นมาเห็น
เดี๋ยวศพลอยขึ้นมาแล้วคนจะเห็นเข้าเขาก็ต้องอำพรางแบบนั้น
เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมฮะสืบไปสืบมาปรากฏจาติ๊กมีภรรยาอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็มีสาวคนสนิทอีกเพียบเลยคุณผู้ชม
แถมตั้งกรุ๊ปไลน์ขึ้นมาให้คุยกันแบ่งเวลาเจอทุกคน
ให้ผู้หญิงมาอยู่ในกรุ๊ปไลน์เดียวกันเนี่ยนะ

แต่ว่าก่อนอื่นเลยเรื่องราวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากตอนที่
ญาติของครูหนิงครับไปแจ้งความไว้ที่สนสพแก่งกระจาน
บอกว่าครูหนิงหรือว่านางสาววนิดาอ่อมเทศ
ซึ่งเป็นครูกศนอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ย

ทะเบียนบ่อใบไม้พอผ่านเก้าหนึ่งหนึ่งสี่เพชรบุรี
หายไปตั้งแต่หนึ่งทุ่มของวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมครับ
จนกระทั่งผ่านมาถึงวันที่เก้ามิถุนายนพฤหัสบดีที่ผ่านมา

ถูกฆ่าถ่วงน้ำในบ่อน้ำภายในสวนของจติ๊กนี่แหละฮะ
นี่ฮะจังหวะตอนที่ไปงมเจอขึ้นมา

เป็นสวนของจ่าสิบเอกสุรินทร์พรามน้อยหรือจ่าติ๊กนั่นเอง
ติ๊กเนี่ยเป็นทหารค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานด้วยครับ
แล้วก็เป็นแฟนหนุ่มของครูหนิงนั่นเอง
สภาพตอนที่งมขึ้นมานะคุณผู้ชม
ศพเนี่ยขออภัยนะเน่าเปื่อยแล้วล่ะ

แหนบของรถกระบะหนึ่งเส้น
เหล็กรางรถไฟยาวประมาณหนึ่งเมตร
ผูกติดกับเชือกมัดติดกับขาทั้งสองข้าง

ว่าศพของครูหนิงอยู่ในสภาพไหนตอนที่งมขึ้นมาเจอนะ
ลักษณะคือศพเนี่ยเหมือนกอดท่อนเหล็กเอาไว้อะเนาะ แล้วก็มัดอีกทีนึง ใช่ เหมือนโดนถ่วงไว้นี่แหละ
แล้วมือทั้งสองข้างก็โดนเชือกมัดไพ่หลัง
ตามร่างกายนะคุณผู้ชมมีรอยถูกของมีคมกรีดตามลำตัว
กรีดทั้งท้องทั้งหลังแล้วก็ก้นกบด้วยครับ ค่ะ
หลังโดนจับกุมเนี่ยนะฮะจ่าสิบเอกสุรินหรือว่าจ่าติ๊ก
แฟนนุ่มของผู้ตายสารภาพเลยว่าเขานี่แหละฆ่าครูหนิงจริง
สาเหตุมาจากพวกเขาทะเลาะกันครับปมหึงหวงถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลย
โดยช่วงเวลาตีสองของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
เจ้าตัวเนี่ยก็คือจ่าติ๊กเนี่ยนะขับรถไปหาครูหนิงที่ห้องของเธอ
ที่อำเภอแก่งกระจานจะไปตกลงปัญหากันจะเคลียร์กัน โดยฝ่ายครูหนิง ให้จ่าติ๊กเลือกว่าจะคบใครกันแน่
เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าจติ๊กเนี่ยผู้หญิงเยอะภรรยาก็มีอยู่แล้วด้วย
แล้วจะเรียกว่ากิ๊กก็ได้นะไม่ใช่มีแค่คุณหนิงมีคนอื่นอีก อื
คุณหนิงก็เลยบอกอะ จ่าติ๊กเลือกมาจะคบกับใครกันแน่ ตกลงกันไม่ได้ครับ เคลียร์กันไม่ได้อืม
อันนี้ที่ผู้ก่อเหตุอ้างนะอ้างบอกว่าครูหนิงเนี่ยด่าเขาถึงบุพการีเขาเลยอะ
เขาโมโหสิบันดาลโทษะบีบคอครูหนิงจนครูหนิงเสียชีวิตครับ
อันนี้คือคุณหนิงตายจากการถูกบีบคอ ตายจากการถูกบีบ
สิ่งที่จติ๊กบอกนะ ใช่ฮะ หลังจากนั้นเอาศพครูหนิงขึ้นรถไปทิ้งบ่อน้ำ
บ้านสวนของตัวเองนั่นแหละซึ่งก็เป็นสวนกล้วยตำดอนยาง
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีครับ ก่อนจะทิ้งศพ
ก็เอาศพของครูหนิงมาผูกกับก้อนอิดแล้วก็โยนลงน้ำไป อืม
แถมเมื่อสักครู่ที่เราจะเห็นนะพี่น้ำแข็งพี่ก๊อฟฮะ
คือมีต้นกล้วยใช่ไหม เหมือนเศษต้นกล้วยเนี่ย ครับ
มาโปะเอาไว้ นั่นแหละฮะต้นกล้วยยี่สิบต้นเขาตัดออกมา อ่า
แล้วก็มาวางทับบนผิวน้ำอีกทีหนึ่งบริเวณที่ถ่วงศพไว้
กะว่าถ้าศพลอยขึ้นมาคนก็จะได้ไม่เห็น

ตัดต้นกล้วยมาแล้วก็ทำแบบนี้อันนี้คือตั้งใจจะอำพรางแหละ
อำพรางเลยแหละอำพรางซ่อนเร้นนี่แหละ อ้อ
จนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับ
จติ๊กกลับเข้ามาที่สวนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง

เป็นตอนที่เขาเอาแหนบรถยนต์แล้วก็รางรถไฟยาวหนึ่งเมตร
ผูกติดกับเชือกมัดติดกับขาทั้งสองข้าง

แล้วก็มัดมือทั้งสองข้างลักษณะไขว้หลังอย่างที่เราเอาให้ดูกันนะ
แล้วเอาเหล็กแทงกล้วยนี่แหละแทงไปตามลำตัวเลย
ท้องหลังก้นกบแทงแทงแทงแล้วก็ลากศพลงน้ำไปอีกครั้งหนึ่ง
คือที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาเห็นว่าศพมันลอยมาแล้ว
มันอืดแล้วแล้วก็เลยเอาแบบพวกเหล็กแทงกล้วยเนี่ยแทง
เพื่อต้องการให้ศพมันจมลงไป ให้มันจมลงไปฮะ
จะได้ไม่ลอยขึ้นมาอีก แทงเพื่อให้น้ำมันแทรกซึมเข้าไปตามร่างกาย
แล้วก็แบบจะได้แบบยุ่ยนะแล้วก็ไม่ลอยขึ้นมา
ขอโทษนะอมหิตมากนะ อ่า อำมหิตจริงๆฮะ
จติ๊กเอาไปจำนำที่หมู่บ้านหนองศักดิ์อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีครับ
หลังจากนั้นนะกลับมาทำงานปกติเลยโอ้โห
จนกระทั่งเขาถูกจับกลุ่มครับ จาติ๊กบอกว่าที่ต้องใช้ของมีคมแทงศพ

ป้องกันไม่ให้ศพมันอืดลอยขึ้นเหนือน้ำไปฟังเขาหน่อยฮะ
หลังจากเสียแล้วเขามาเอามาไว้ เขาลอยขึ้นมาใช่ไหมเราก็เลย
นี่ใช่ไหม ก็เลยเอาขอขอที่ชักกล้วยนะครับ อ่า

ให้อากาศออกไงให้จมลงไปอีกใช่ไหม อ๋อ

สื้อผ้าเขาอยู่ในสภาพเสื้อตัวเดียวนี่ใช่ไหมครับ

นี่ไงตำรวจถึงถามไงที่ทำแบบนี้แทงกรีเพื่ออะไร

แล้วร่างจะได้จมลงไปไม่ลอยขึ้นมา
ยังไม่หมดเท่านั้นคุณผู้ชมฮะ ฟังสิ่งที่จะเล่าต่อไปนะ ค่ะ

ค่ะ จ่าติ๊กยอมรับว่ามีภรรยาอยู่แล้วในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งภรรยาไม่ใช่ครูหนิงนะ นอกจากภรรยาแล้วเขาก็มีผู้หญิงคนสนิท
คนที่หนึ่งอยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ไม่ใช่คุณหนิง ซึ่งก็ไม่ใช่คุณหนิงอีก
อยู่ในกรุ๊ปเดียวกันหมด สี่คนนี้ครับไว้คุยกัน ไว้ตกลงเวลากันว่า อ้อ เออ
เดี๋ยวจาติ๊กจะไปหาคนนั้นนะจะไปหาภรรยานะ

ไปหาคนสนิทคนที่สองนะเนี่ยแบ่งเวลากันแบบนี้ฮะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมถามว่าเอาแล้วทำไมผู้หญิงถึงยอม
คุณผู้ชมเอาตรงครูหนิงเนี่ยก็เกิดจากการไม่ยอมไง
ให้จติ๊กเลือกไงว่าสรุปเธอจะเลือกใครกันแน่
แล้วก็นำไปสู่เนี่ยครูหนิงตายค่ะ
อืมนี่คือมีโลกสามใบอะจาติ๊กเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นอำพรางศพแล้วก็ลักทรัพย์รับของโจรครับ
ส่วนพี่สาวแท้ๆของครูหนิงก็เล่าว่า
มีพี่น้องกันสามคนครูหนิงเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องเลย
เธอยอมรับว่าที่ผ่านมาครูหนิงก็ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้
ให้เธอฟังมาก่อนเลยนะว่าคบหาอยู่กับใคร
ยอมรับว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะคุณผู้ชม
ที่ครูหนิงเขาหายตัวไปอะครอบครัวเขาเนี่ย
หมดหนทางในการตามหาแล้วก็พยายามไปสืบดูว่า
มีใครใกล้ชิดกับคุณหนิงบ้างหรือเปล่านะ
ก็ทราบข้อมูลมาว่าเออมีการนำตัวจ่าติ๊ก
ผู้ต้องหาเนี่ยไปสอบสวนตอนนั้นยังเป็นผู้ต้องหานะฮะ
จากนั้นเนี่ยจ่าติ๊กก็ยังกลับมาทำงานปกติเลย
ครอบครัวมารู้ว่าเขาเป็นคนทำ
พอมารู้ว่าจ่าติ๊กทำพวกเขาคิดว่า
มันเกินไปมันเกินไปหรือเปล่า
มาทำน้องเขาแบบนี้ซึ่งช่วงที่น้องเธอหายตัวไป
พอเข้าสู่วันที่สิบปรากฏว่า
แม่ของน้องหนิงแม่ของครูหนิงเนี่ย
ฝันว่าครูหนิงมาหาด้วยนะครับ
สภาพลักษณะเป็นยังไงแม่บอกไหม ค่ะ หน้าตาสวยเลยครับ ปกติเลย
แต่มีแผลที่ข้อมือข้างซ้ายอันนี้ในฝันของคุณ แม่นะ อ๋อ ค่ะ
ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ทั้งแม่ทั้งป้าแล้วก็พี่สาวของครูหนิง
เดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของครูหนิงในจุดที่พบศพก็

ญาติทุกคนก็ต่างเรียกชื่อครูหนิงหนิงหนิงเรียกให้กลับบ้านครับ ใช่ค่ะแล้วก็
เมื่อกี้เห็นภาพที่จติ๊กจุดทูปเหมือนกันคือก็ขอขมาแหละ
ตรงสระน้ำ ใน สวนกล้วยของตัวเองเนี่ยนะคะ ในสวน กล้วยอืม
แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหนิงด้วยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะทำลงมือได้ขนาดนี้นะ
ใช่ค่ะ ทำขนาดนี้ต่อให้ขอขมาแล้วก็ต้องรับผลกรรมรับโทษทางกฎหมายต่อไปนะคะ